สวัสดีค่ะ

กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่สดอย่างนี้
ไปไหนมาไหนคนก็จะถามคำถามหนึ่งเหมือนเดิม
คุณนายก็ต้องเบื่อแน่ หวยเป็นของใคร มาก
ทำไมอะ เบื่อมากไม่คือแบบ
นี่จะเล่นอะไรกันมากขนาดนี้ถามคำ

ก็นั่นแหละมันจะเล่นละครอะไรมากไปกว่านี้
เพราะก็ยังไม่มีคำตอบคนก็ไปถามตำรวจกันเยอะ
ว่าทำไมคดีนี้มันไม่จบสักทีนึง
ทำไมคดีนี้ยังไม่สรุปไม่ได้สักทีว่าใครเป็นเจ้าของ
ก็เล่นอยู่นั่นไง

เออเพราะจบจบก็ตายสิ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

เปิดเผยว่าหลังจากที่เห็นพาดหัวข่าวจากสื่อต่าง
เมื่อวานนี้โอ้โหพาดหัวข่าวกันเต็มที่เลยว่ากองปราบเนี่ยได้สรุปแล้ว
ตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
การตำรวจณวันนี้ทางกองปราบขอยืนยันว่าที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนกองปราบยังไม่มีการสรุป

และก็ที่สำคัญเมื่อวานกระแสข่าวก็ออกมาเต็มที่เลยนะว่า

เตรียมออกหมายจับตั้งแต่คุณครูคุณครู
แล้วก็พวกพยานทั้งหลายเตรียมออกหมายจับแล้ว
ตำรวจเขาออกมาพูดอีกว่า
แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่มีการออกหมายจับบุคคลใด
ที่มีการกล่าวอ้างยอมรับว่าเรื่องนี้
ตำรวจเองลำบากใจมาก

เพราะว่าแล้วก็ไม่สบายใจอะ

มันกระทบกับสำนวนของพนักงานสอบสวน
ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอะไรได้มากมาย

เจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินคือคนคนเดียวกัน
วันนี้ยังไม่มีใครสรุปใครจะสรุปได้
เจ๊บ้าบินกับเจ๊ดำเป็นคนเดียวกัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติเจ๊ดำเป็นเจ๊บ้าบิน

ตอนนี้บอกเขาบอกแล้วว่าในในตลาด

ตัวละครเกิดขึ้นเยอะอะเนี่ยง่ายวันนี้ใครตอบได้บ้างล่ะว่าเจ๊บ้าบินกับเจ๊ดำ
เมื่อวานนี้ทางไลน์ตอบมากันใหญ่เลยว่าเจ๊บ้าบินกับเจ๊ดำคือคนคนเดียวกัน
ถ้าสมมุติเจ๊บ้าบินกับเจ๊ดำคือคนคนเดียวกัน
หวยสามสิบล้านก็ต้องเป็นของเจ๊บ้าบินสิ
เพราะว่าไอ้ใบที่ถูกเป็นใบที่เอาไปจำหน่ายต่อ
นะฮะแล้วก็อีกเรื่องที่ตำรวจเขาบอกเลยว่า
ณวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกข้อสงสัยไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาในฐานะผู้นำก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพกับการทำงานของสื่อมาตลอดนะ

ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้มีคนถามตำรวจเยอะเหลือเกินว่าตำรวจทำอะไรอยู่

ตำรวจบอกทุกอย่างมันต้องทุกขั้นตอนต้องรัดกลุ่มกันพอสมควร
แล้วก็ยืนยันว่าคณะทำงานยังคงทำงานอย่างหนัก
เพื่อขี้คลายคดีดังกล่าวเนื่องจากคดีนี้มีสองสำนวน
คือคดีที่นายปรีชาครูปีชาเนี่ยเป็นคนแจ้งเอาความผิดร้อยตำรวจโทจรูล
คือครูแจ้งตำรวจนั่นแหละฐานยักยอกลอตเตอรี่
แล้วอีกคดีหนึ่งก็คือทางตำรวจแจ้งความเอาผิดครู
ก็คือคุณจรูนเอาผิดครูปรีชาในฐานซึ่งทั้งเหมือนคดีเดียวกัน
แต่ทั้งสองต้องทั้งสองเรื่องเนี่ยต้องมีบทสรุปพร้อมกันโดยปราศจากข้อสงสัยจากสังคม
ขณะเดียวกันวันนี้คณะสอบสวนกองปราบก็ยังคงประชุมเพื่อขี้คลายคดีต่อไปนะฮะ
แล้วก็คนก็พยายามไปติดต่อครูปีชา
เขาบอกครูปีชานี่น้ำตาคอครูปีชาเนี่ยน้ำตาคอเบ้าเลย
น้ำตาคอเบ้าเลย บอกว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปตำรวจเขายังไม่ได้สรุปเพราะว่า
ทำไมทุกคนไปสรุปหมดแล้วว่าผมเป็นคนผิด
วันนี้ทำไมทุกคนไปสรุปมาแล้วนี่นี่ปิดประตูปิดประตู

ลงก่อนค่อยเขียนนะนี่ปิดประตูบ้าน

แต่เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวมากมายว่าติดต่อครูปีชา

หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาเนี่ย
ว่าครูปีชาเป็นคนไม่ใช่เจ้าของหวย
ปุ๊บทุกคนลุมโทรศัพท์หาครูปีชาจนต้องปิดมือถือ
สักพักครูปีชาก็ออกมานี้

รอให้เขาตำรวจเขาสรุปสำนวนสรุปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
แล้วค่อยออกมาพูดว่าเขาเป็นคนผิด

ก็โกหกกันไปกันมาอยู่นั่นแหละ

ใช่ไหม คดีนี้นี่ไง
มีครูคนเดียวที่บอกไม่รู้จักเจ๊ดำค่ะ

เจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินที่เมื่อวานคุณบอก

แล้วถ้าสมมุติตอนจบก็เขาบอกไงว่า
คือเรื่องของเรื่องที่ลงเลขท้ายสามตัวเนี่ย

ซึ่งอีกคนนึงเขาปฏิเสธมาแล้วว่าเขาไม่ถูก

คนโทรศัพท์ไปบอกนี่ครูถูกหรือเปล่าครูถูก

เลขที่เป็นคลิปเสียงออกมาที่ตัวนั้นน่ะ

เพราะฉะนั้นไอ้ชุดที่สามก็คือชุดที่ถูก

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันไป

เห็นเก็บตกอันนี้ไงคุณยังมีข้อสงสัยเลย
ไม่ใช่เก็บตกเหรอ บางคนก็บอกมันไปอยู่กับใครไก่กับไข่อะไรเกิด

แต่ว่างงงงนี่หน่อยแค่นั้น
คนไทยสนใจเรื่องหวยกันเยอะเหลือเกิน
ประตูเลยไม่ต้องให้มันเข้ามา กำลังแต่งกำลังแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่ นะอะต่อที่คุณ

อุ้มบุญนะใครหลายคนเนี่ยคงจะทราบแล้ว
เราเคยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการอุ้มบุญกันใช่ไหม
ว่ามันเป็นเรื่องของแบบว่ากฎหมายออกมาไม่รองรับด้วย

แต่ว่าสารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวกลางนะคะ
อันนี้ก็เป็นทายาทของบริษัทธุรกิจใหญ่มากเลยนะคะ
เข้าไปเป็นพ่ออุ้มบุญเด็กทั้งหมดสิบสามคน
มีผู้หญิงมาตั้งคันกันแบบเพียบเลยค่ะคุณค่ะ

ตอนนั้นที่จ้างคนไทยอุ้มบุญเขามาจ้างคนไทยอุ้มบุญตอนนั้น
มีขดงคดีว่าได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะคะ
ประกอบรายงานสถานพินิษฐ์แล้วก็คุ้มครองเด็กค่ะ
ได้ความว่าผู้ร้องเนี่ยไม่มีภรรยา

แต่เป็นผู้ดำเนินการให้มีการตั้งท้องแทนตั้งแต่ปี๕

โดยใช้เชื้ออสุจิของเขาเองนี่แหละ

ฉันพูดถึงนายมิซูโตกิ

นี่มาแล้วมาเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องมา เออ

ไปรับเขาอุ้มบุญด้วยอีกคนนึงสิถ้าอย่างนั้น

กูไม่อายหรอกกูจะสงสารตามึง

ก็ต้องบอกตั้งแต่ปีห้าหกนะคะโดยใช้อสุจิของเขาเนี่ยนะคะก็คือ
ผู้ร้องเนี่ยนะคะไปบริจาคแล้วก็นำไปใส่ที่โพรงมดลูก
ของผู้หญิงไทยทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน
เห็นไหม จนคลอดออกมาทั้งหมดสิบสามคนก็บางคนก็คงจะท้องสองคนน่ะได้ลูกสิบสามคนเลย
สองแฝด เออนะเป็นเวลาก่อนวันที่จะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิด
โดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
มีผลบังคับใช้เนี่ยนะคะก็คือวันที่ สามสิบ กรกฎาคมปี ห้าแปด เนี่ยนะคะ
ผู้ร้องนี่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้ผู้เยาว์ทั้ง สิบสาม คนเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ ร้องได้
ผู้ร้องเป็นบิดาโดยสายโลหิตของผู้ เยาว์ทั้งสิบ สามคนหลังจากผู้เยาว์ทั้งสิบสามคนเนี่ยนะคะผู้เด็ก สิบสาม
มีผู้รับอุปการะเลี้ยงดูอย่างดีมาโดยตลอดกระทั่งเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนา สังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
นำไปเลี้ยงดูที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อน ปากเกร็ดแล้วก็สถานสงเคราะห์บ้านเวียงพิง ฮะ
ผู้รับมอบหมายเนี่ยนะคะให้บุคคลอื่นเนี่ยไปเยี่ยมเยียนผู้เยาว์เหล่านี้เนี่ยอยู่เป็นประจำด้วยเขาไม่ได้ละทิ้งนะ

เขาก็อยู่เนี่ยตามศูนย์เคราะห์เนี่ยที่ปากเกร็ดเนี่ย

ใช่แล้วเขาก็คนคนที่เป็นพ่ออุ้มคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะเขาก็แบบว่า
เขาให้คนมาดูแลเยี่ยมเยี่ยนอยู่ตลอดเวลาเข้าใจคำนี้ไหม
แล้วก็กะว่าจะเอาไปอุปการะเลี้ยงดูต่อที่ญี่ปุ่น
ใช่ โดยเตรียมสถานที่เอาไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างและมีความปลอดภัยแล้วก็สะดวกนะคะ
มีพยาบาลวิชาชีพแล้วก็มีพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยเพียงพอ
เมื่อถึงเกณฑ์ที่ผู้เยาจะต้องเข้ารับการศึกษานะ
ก็ผู้ร้องวางแผนจะส่งการศึกษาเนี่ยให้เข้าไปอยู่โรงเรียนนานาชาติที่ใกล้ที่พักอาศัยเข้าใจไหม
โดยผู้ร้องแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้ซื้อที่ดินแล้วก็กำลังก่อสร้างที่พักอาศัยเนี่ย
และให้มีสวนสาธารณะด้วยอยู่กลางโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
คือเด็กกลายเป็น เด็กกลายเป็นเด็กทั้ง สิบสาม คนที่ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่ บัญชีด้วย เปลี่ยนเลย เปิดบัญชี
ให้ที่ประเทศสิงคโปร์สะสมให้กับทั้ง สิบสาม คนเป็นระยะที่ยาวมาก
ที่เขาทำเช่นนี้เพราะว่าเขามีธุรกิจที่ใหญ่โต
เขาก็อยากที่จะมีทายาทมาสืบทอดคอยดูแลต่างนานาเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงภายหลังเนี่ยนะคะ
โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญค่ะ
ที่ได้นำแสดงหาตรวจสอบตนเองเนี่ยก็
ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยว่านายญี่ปุ่นคนนี้
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของอาชญากรรมอะไรใดทั้งสิ้น
ก็สามารถที่จะรับเลี้ยงได้เลย

ก็สามปีแสดงว่าเด็กก็เริ่มโตกันแล้วเนาะ

แต่สามสี่ปีที่ผ่านมาเด็กบางคนบางคนก็
บางคนก็อันนี้ทั้งหมดนี้มีมี

ใช่สิบสามคนนี้เป็นผู้หญิงสี่ผู้ชายแปด
แล้วก็บางคนเนี่ยเริ่มจากสามขวบแล้วด้วย

ไม่ใช่อายุยังน้อยอยู่เลย
แล้วก็ไม่ได้มีการแต่งงานมีภรรยาเลย
แต่ต้องการเอาน้ำเชื้อของตัวเองไปใส่

มาอีกเรื่องหนึ่ง ต้องต้อง
มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรีดแขนสี่สิบสามรอย
แล้วก็ของมีคมกรีดแขนรวมสี่สิบสามรอย

หนีเอาตัวรอดมาได้นะคุณผู้ชมครับ
ก็เลยไปรีบเข้าไปแจ้งความนะฮะ

เนี่ยหรือคนไหนเนี่ยนะฮะก็เดินทางไปไหนคนเดียวก็ต้องระวังไว้สักนิดนึงนี่นะฮะดูสิครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับที่มีการโพสต์ภาพบาดแผลนะฮะ
ตามร่างกายแล้วก็ข้อความนะครับหลังจากกลับจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านรัชดา
โดยตัวเองนั้นได้โดยสารรถแท็กซี่นะครับซึ่งบอกว่า ให้คนขับเนี่ย
ธนาคารก่อนถึงแยกนิด้าเพื่อที่จะโอนเงินให้กับเพื่อน
ส่วนคนขับก็บอกว่าจะไปปัสสาวะนะฮะแต่ทันใดนั้นเอง
คนขับเองกลับเปิดประตูหลังแล้วพยายามกระชากระเป๋า
คล้ายกับการจี้ชิงทรัพย์โดยหญิงรายนี้เนี่ยนะครับพยายามยื้อกระเป๋าก่อนจะโดนผลักนะครับ
แล้วก็ใช้ของมีคมบางอย่างเนี่ยกรีดหลายครั้งที่แขน
จนตัวเองนั้นรู้สึกแสบนะครับหลังตั้งสติได้ก็ใช้เท้าถีบคนขับ
แล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้พร้อมกับไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็ยังมีการไปเตือนไปถึงผู้หญิงคนอื่นด้วยว่าให้ระวังนะครับ
ต้องระวังมากเลยไปไหนมาไหนคนเดียวยามวิการเนี่ยนะฮะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ล่าสุดนะฮะทางเจ้าตัวเองก็ได้มีการอัปเดตนะครับ
อาการหลังทำแผลว่ามีอาการปวดแขนมีไข้และพบรอยกรีดทั้งหมดสี่สิบสามรอยด้วยกันคุณผู้ชม
ทั้งนี้นะครับมีเพื่อนชาวเน็ตนะฮะที่เห็นโพสต์
แล้วก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจพร้อมกับทั้งประนามการกระทำของคนขับแท็กซี่รายนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตามจับให้ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าแท็กซี่คนนี้เนี่ย
จะไปทำแบบนี้กับใครอีกหรือเปล่า นะฮะ อืม
วันนี้เองนะฮะเอ่อเขาบอกนะครับเก๋กำลังเลิกจากผับรัชดาสิบแปด
กำลังจะกลับคอนโดแล้วตอนกลับได้บอกแท็กซี่ว่าให้แวะตรงธนาคารกสิกรก่อน
ที่ถึงแยกนิด้าเนี่ยเพื่อจะโอนเงินให้เพื่อน
แท็กซี่ก็บอกว่าจะขอฉี่ก่อนนะไอ้เราก็โอเค
พอเขาเดินลงจากแท็กซี่เท่านั้นเองมาเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารทันที
แล้วก็พยายามจะแย่งกระเป๋านะครับพูดบอกว่าเอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
นี่พยายามพูดดีนะ ว่าพี่อยากจะได้อะไรคุยกันดี
แต่ว่าพยายามพูดอย่างนี้เขาก็เหมือนไม่ฟัง ผู้หญิงบอกให้คุยดี
เขาเหมือนไม่ฟังนะฮะแท็กซี่ก็เลยพยายาม
จะเอากระเป๋าไปให้ได้แล้วก็เอามีดเนี่ยกรีดกรีดกรีดอย่างงี้ อืม อืม
น่ากลัวโหดไหมล่ะโหดสิโหดนะจริงต้องจับได้ใช่ไหม
คุณเธอเล่าเธอเล่าเรื่องจรูนให้ฉันฟังก่อน
จรูนกับสรุปแล้วคือหวยเป็นของใครเนี่ย
งงไปหมดแล้วเธอรู้ดีสุดเพราะเธอชอบโทรศัพท์ไปคุยกับพวกเขา
จริง อะปีชาอยู่ไงปีชาสรุป ก็คุยทั้งสองฝ่ายแหละ
ปีชาก็ปีชาก็มีผมอยู่ข้างเสมอไง อะไรมีผมอยู่ข้างๆเสมอ
อีบ้าเป็นพี่เบิร์ตเหรอไม่ก็มีผมอยู่ข้างเสมอไง
มีผมอยู่ข้างนี่เสมอ ไม่ผมนี่นะผมนี่ ข้าง ไม่ใช่ สรุป
ถ้าทำไปทำมา อันที่หนึ่ง อะไร มีผมอยู่ข้างเสมอเห็นไหมล่ะ
ถ้าเกิดหวยมันไม่ใช่ทั้งของปีชา ยังไงนะ วันนี้เขาบอกว่าหวยที่ถูกเจ็ดสองหกมันมีสามชุดถูกต้องไหม
ชุดที่หนึ่งมีคนซื้อไปแล้วปฏิเสธไปแล้วไม่ใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งอืมชุดที่สองเนี่ยที่เป็นเลขท้ายเจ็ดสองหก
ปีชาซื้อไปจริงครูปีชาซื้อไปจริงแต่คลิปเสียงออกมาแล้วว่าไม่ถูก
แต่ชุดที่สามเจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินนี่คนเดียวกันหรือเปล่าเจ๊ดำกับบ้าบินคนเดียวกัน
เห็นไหมล่ะเจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินคนเดียวกัน
ใคร confirm ว่าเจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินคนเดียวกัน ก็ผมนี่แหละ
Confirm ว่าผมสัมภาษณ์มาหมดแล้ว อะแล้วตำรวจตำรวจเขาไม่เห็น
Confirm ว่าเจ๊ดำกับเจ๊บ้าบิน ไม่ใช่คนเดียวได้ไง
มันต้องคนเดียวกันสิเจ๊ดำกับบ้าบินต้องคนเดียวกัน
แสดงว่า มันจะมีสามคนแม่ค้าเนี่ยคือมีเจ๊เกียว เออ
มีเจ๊เจ๊พัดนะแล้วก็มีเจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินคือคนเดียวกัน
แล้วทำไมถ้าอย่างนั้นหวย หรือรัตนาพรเนี่ยคือคนเดียวกันกับเจ๊บ้า
ทำไมอย่างงี้หวยก็ต้องเป็นของเจ๊บ้าบินสิ อ้าวก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เจ๊พัดเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีลอตเตอรี่ตัวนี้ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ย
อยู่ในแผงของเขาเสร็จแล้วก็เอาไปขายต่อให้กับเจ๊บ้าบินหรือเจ๊ดำเนี่ย
เจ๊ดำก็อ้างว่าตัวเองเอามาขายให้กับปรีชา เออแต่ทีเนี้ยไอ้สิ่งที่มันที่มันแปลกก็คือว่า
ตามที่ผมคิดเอาเองนะผมว่าบ้าบินอาจจะมีสิทธิ์ที่ไปขายให้ใครก็ไม่รู้หรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นของนางเองหรือเปล่า แล้วนางทำตกเองเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดถ้านางทำตกเอง
เท่ากับคุณจรูนต้องมีคนไปเจ็บมา ถูกอะก็เพราะว่าเป็นไปได้เพราะว่าอันนี้คิดเองแบบเรานะ
บ้าบินนั่นแหละเป็นเจ้าของหวย แล้วบ้าบินทำตกเองแล้วจรูนเก็บอย่างเงี้ยเหรอ ก็เป็นไปได้
คืออย่างนี้ผมเล่าไปสมมุติลองเล่าเป็นนิทานดูเราคิดกันเองนะอันนี้อย่าไปคิด
ว่าผมแบบมานั่นนะคิดกันเองนะสมมุติว่าลอตเตอรี่ชุดนี้เนี่ยอ่า
มันถูกรางวัลขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมฮะเจ๊พัดซึ่งขายให้บ้าบินเนี่ย
ต้องไปถามบ้าบินว่าเนี่ยยายดำบ้าบินฉันขายลอตเตอรี่ให้เธอไปเนี่ย
ถูกไหมขายให้ใครไปบ้าบินเออใช่นี่ว่าซื้อมาจากพัดนี่ว่า
เอ๊ะขายให้ใครไปวะอ๋อหรือว่าจะเป็นทางทางครูปีชา
เพราะครูปีชาเนี่ยส่งไลน์มา บอกขอซื้อเนี่ยสองหกเนี่ยเออ
สองหกสองหกเนี่ยมีไหมน่าจะขายปีชาเปล่าก็เลยโทรศัพท์ไปหาปีชา
ปรากฏว่าปีชาถูกไหมครูเนี่ยถูกไหมเนี่ยขายไปครูบอกไม่ใช่
ซื้อตัวเลขไม่ใช่ตามคลิปที่ออกมาถูกไหมฮะอันนี้ก็เลยตั้งประเด็นได้อย่าง
เขาก็ต้องยอมรับว่าเป็นเสียงของเขาด้วย เขาก็ยอมรับเป็น เขาก็ยอมรับสิ
เสียงของครูปรีชาด้วย อะแล้วไอ้ชุดที่สาม อ่าเขายอมรับไง
ชุดที่หนึ่งไม่ถูกชุดที่สองไม่ถูกไอ้ชุดที่สามที่ถูกใครวะ
นั่นแหละคือปัญหา มันมีเจ็ดสองหกสามชุด ชุดที่สามอะไรกัน
ตำรวจเขาสรุปออกมาเนี่ย แต่ไอ้ประเด็นผมว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้
มันอยู่ที่ว่าห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยเป็นของใคร
ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงอื่นมันไม่ใช่เหตุผลนะไง
ตายมา จริง จริง ไปคนละครึ่งกระจก แต่ทีเนี้ยวันก่อนได้เจอลุงจรูน
แกก็แกก็ร้องไห้นะ แกร้องไห้เพราะแกอัดอั้นตันใจ แกร้องไห้ทำไมอะ
ว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตแกได้ยังไงแล้วแกก็พูดมาคำนึงบอกว่า
ก็ระวังนะถ้าพวกมันรวมหัวกันก็จะเป็นอย่างผมก็พูดมาอย่างนี้
จำจำจำคนที่ถูกสามสิบล้านได้ไหมที่แบบเมื่อก่อนจนแล้วแบบว่าถูกสามสิบล้านอะ
อืม บวชตลอดชีวิตแล้วไงเธอ ไม่สึกแล้วไม่เอาแล้วเขาบอก
ที่แน่คือเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันอีกที เรื่องจากนับจากวันนี้ไปผมว่าเดี๋ยวมันจะพลิกไปพลิกมาอีก
ผมบอกเลยมันจะต้องพลิก สรุปตำรวจตำรวจยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจไม่แถลงอะไรเลยยังนานเนอะยังแต่ตำรวจเขาบอกเขา
ว่าสิ้นเดือนนี้รู้เรื่อง ตำรวจเขาบอกเขาท้อเหมือนกัน สิ้นเดือนอยู่แล้วนะเนี่ย
ผมว่าสิ้นเดือนนี้รู้เรื่อง สิ้นเรื่องสิ้นเดือน
วันนี้รู้สึกทางทางเจ๊เกียวก็จะถูกสอบอีกวันนี้
สรุปแล้ววันนี้เบื้องต้นแม้ตำรวจจะไม่สรุป
เดียวกัน เอออะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าสินค้าไทยเจอจีนก๊อป

แม้กระทั่งเชียงใหม่เขายังก๊อปไปได้ทั้งจังหวัดเลย

เอาละกลับมากับข่าวใส่ไข่

แล้วยังไง ก็เคยซื้อบ้างไหมอาลีบา
ฉันเห็นอีรุธนั่งซื้อทั้งวันซื้อ
นี่คือคนสนิทของมดดำนะเป็นพี่เลี้ยง ทั้งวัน
คนที่บ้านมะดำซื้อของจากอารีบาบากันทั้งวัน
มีช่วงของราคาถูกของลดราคา
แต่ว่ามันมีของทุกอย่างจริงเลยใช่ป่
อย่างจนล่าสุดวันนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นเว็บที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้เหลือเกิน
เพื่อให้ช่วยเหลือในการนำสินค้าของเกษตรไปขายวันนี้
เกษตรเองมีวิธีการตัดผ่านว่า
เห็นเท่าไหร่ นะฮะ
วันนี้ก็เลยมีการเพิ่มช่องทางการจำหน่าย
แล้วก็ขยายโอกาสในการซื้อขายสินค้าของไทยให้มากขึ้น
โดยหากสินค้าเกษตรของไทยสามารถขายในเว็บไซต์ระดับโลก
ที่มีผู้ซื้อเนี่ยอยู่ทั่วทุกมุมโลกได้เนี่ย
เกษตรกรไทยเราเนี่ยนะจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
แล้วก็เรียกได้ว่าจะมีผู้บริโภคเนี่ยสั่ง
ผลไม้ไทยหรือสินค้าทางการเกษตรเนี่ยจะ

ทำให้การขายสินค้าเกษตรบนเว็บไซต์นี้
ต้องยอมรับนะวันนี้ขยายตัวอย่างรวดเร็วมากเลยพี่
ซึ่งสนใจที่จะให้เขานำสินค้าเกษตรไทยไปขาย
แต่เชื่อว่าจะได้รับเสียงตอบรับจากดีจากผู้บริโภคจากทั่วโลก
ตอนนี้สิ่งที่ทั่วโลกต้องการจริงคือ
ข้าวออร์แกนิก แต่เขาเน้นว่าออร์แกนิกแต่คนไทยอะเราไม่ไม่ออร์แกนิกกันแล้วทุกวันนี้ นั่นไง
สารเคมีใส่กันเข้าไปวันนี้ถ้าแค่เปลี่ยนปุ๊บ

วันนี้คุณทำข้าวออร์แกนิคปุ๊บอารีบาบา
มารับซื้อเลย เขาคุณสามารถเอาไปขายได้
คุณมีร้านเมื่อก่อนคนอยากจะเปิดร้านแต่ละร้าน
จะต้องไปเซ้งร้านไปหาพื้นที่ทุกวันนี้คุณไม่ต้องมีอะไร
โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวคุณได้แล้วนะฮะ

ผู้บริหารจากอารีบาบากรุ๊ปเนี่ยนะ
ไม่ไม่เคยกล้านั่งแท็กซี่คนเดียวกลัวเจอแจ็คพอร์ต
เนาะผู้บริหารจากอารีบาบากรุ๊ปเนี่ย
จากจีนเข้าพบเพื่อขอสนับสนุนการมาลงทุนของอารีบาบา
ระบบเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
แล้วก็กระทรวงให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
เขาก็เสนอสองโครงการนะให้พิจารณา
เพื่อนำสินค้าเกษตรของเราไปขายบนเว็บไซต์อารีบาบา
โครงการแรกเป็นสินค้าอาหารสดแล้วก็ผลไม้สด
โครงการที่สองเป็นการขายข้าวพี่
โดยไทยเนี่ยยังต้องตั้งทีมคุยนะฮะ

เกษตรบนเว็บไซต์อาริบาบาหรือเว็บไซต์อื่นเนี่ย
ก็จะมีตลาดกลางซึ่งซื้อขายบนอินเทอร์เน็ต

โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมกับเกษตรกรของไทยว่า

ทำไมพี่มีเสียงเลอดังขนาดนั้นพี่

มันขับลมดีมากนะฮอตต้าเนี่ย

ก็นั่นแหละเขาอ่านจบแล้วเคยแม่เพิ่งมาถามว่าสรุปแล้วอี
เพราะว่าทั้งหมดวันนี้แทนที่คุณจะมารอ
ให้คนไปซื้อของ ไม่ต้องแล้ว

ต้องพูดซ้ำแล้วคนทางบ้านเขารู้เรื่องแล้ว

พี่บ่น พี่บ่นอะไรของพี่ เหรอพี่บ่น เอาต่อ เสียงนะเออ
เอานี่บ้างสินค้าไทยถูกจีนก๊อปปี้โอ้โหดิ้นกันใหญ่เลย
อะไรยี่ห้ออะไรไม่ใช่ยี่ห้ออะไรที่โดนกันรู้ไหม
ยาแก้ไอ นม ยาดม ยาหม่อง ชา
คือ คนฮ่องกงที่คนจีนเนี่ยนะเขาเอาไปขายลักลอบผลิตเลียนแบบสินค้าไทย ก๊อปเพื่อ
เลียนแบบเครื่องหมายการค้าสินค้าไทยด้วยโดยเฉพาะสินค้าอุปโภค
จนทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นสินค้าของไทยจริงหรือเปล่านะก็เลยส่งผลให้กับผู้ประกอบไทย

จากยอดรายได้ที่เคยมีเยอะแยะมากมายเนี่ย

เพราะทางนู้นเนี่ยเขาทำออกมาขายเองแล้ว

คนจีนมาเนี่ยคุณไปดูตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ใจกลาง

ถึงฉันเข้าใจถึงจะมีบุมขายาว
หอมยาดมยาหมองซึ่งเขาบอกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย

ทุเรียนทอด ใช่ไหมทุเรียนอบอะไรน่ะ ทุเรียนทอด อะไรนะครีมไทยที่ดังๆอีกอันหนึ่งอะไร อะไรอะ

เออเดี๋ยวเขาก็ต้องซื้ออีกหน่อยมีของคนไทย
เวลาคนจีนมาหอบซื้อทีเนี่ย

คืออย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะทูตพาณิชย์ไม่ได้มีการประสานงานไปที่จีนแล้วก็ฮ่องกงแล้ว
ปรากฏว่าเขาแก้ไขปัญหาเนี่ยยากเหลือเกิน
เพราะว่าผู้ที่ผลิตสินค้าเรียนแบบทำกันเป็นขบวนการในลักษณะกองทัพมด
พร้อมกับตั้งโรงงานเป็นโกดังเคลื่อนที่เร็ว
เดือนย้ายที่สองสามเดือนย้ายที่
อันนี้เป็นคอนเทนเนอร์ขนส่งขนส่งอย่างนี้นะเออเนี่ย

ก็ได้มีการกล่าวนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
บอกว่าการทำเรียนแบบเครื่องหมายการค้าไทยเนี่ยเอาผิดไม่ได้
แต่ดูในภาพรวมแล้วใกล้เคียงกัน
เออมันก็มีการบิดนู่นบิดนี่นะคุณพระดำพี่ม้า

เขาก็จะไปเขียนเป็นตัวอะไรอย่างนี้ก็มี
โอ้โหมดดำคุณเป็นคนที่ โปรโมทสินค้าได้เก่งมากเลยคุณมดดำนี่คุณนี่มัน จริง จริง
คุณนี่มันสุดยอดอัจฉริยะในการเข้าขายของ อีบ้า
เธอไม่เคยเห็นทัวร์คนจีนมาซื้อของที่เซ็นเหรอ

เดี๋ยวนี้นางโตแล้วนะอายุได้ประมาณ สิบเอ็ดแล้ว
จริง สิบเอ็ด นี่เธอเธอคิดดูเอาละกันไม่ธรรมดา อายุเท่าไหร่ สิบเอ็ดเป็น makeup artist เนี่ยนะ
มดดำยังขอตังค์พ่อเที่ยวอยู่เลย เออ
จริงน่ารัก แล้วนางไปได้ยังไงพี่
นางเริ่มจากที่แบบชอบชอบถ่ายคลิป ใช่แล้วเราไอ้สามแซ่บเราเคยไปสัมภาษณ์นะเอามาเอาเอานางมาสัมภาษณ์เลยอะ
แต่ตอนนางมานางไม่ค่อยพูด อะ ก็ สีที่เข้มขึ้นค่ะ ก็เข้ม พวกเด็กออนไลน์ถึงเวลามันจะออกทีวีจริงๆนางจะไม่ค่อยพูด
เออมันไม่ค่อยพูดอะเสียดายมากแต่ตอนนี้นางโอ
แต่งหน้าโอเคไหมคุณไอ้ ม้าจากการเป็ นช่างแต่งหน้ามาก่อน แล้ว ก็ contour

กับเด็กอายุเท่านี้ เออนาง ถ้าสมมติวันหนึ่งนางได้แบบว่า ดูสิ ถ้าวันหนึ่งนางได้ เครื่องสำอางดีๆ ก็อาจจะ ดีก ว่านี้เนาะ คัดเบ้าคัด เบ้า ไม่มี วินก่อนนะคะ เพราะ ว่าลืมลืมติดdouble eyelid นะคะ
แต่วันนี้นางคง นางก็ได้แล้วนางได้แล้ว พูดอะไรของนางเนี่ย

การแต่งหน้าเธอ เออนางอธิบายวิธีการ ด้วยความที่น้องแพรเพิ่งแบบกันไม่ได้การดึง

ติดขนตรงขนตาเองเป็น หมดแล้วว่า สิบกว่าขวเพื่อให้มันกลมกลื
กันมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็น last

ดูดิ เดี๋ยวทาน้ำตาลข้างในเดี๋ยวดูข้างนอกดีกว่า

เมื่อก่อนนางตัวเล็กกว่านี้นะนางวูฉะชานะยะโอเคไหม

นางแต่งเก่งดูฉะฉานแบบปั๊บ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมอยากให้ลูกสาวเป็นธอม

ด้วยกันได้เออเรานี่มันขี้บ้านมาห่วงอะไรอย่างนี้ จริงอยากให้

ป้องนวัดไร้คู่วันวาเลนไทยก็เป็นข่าว

โพสต์อะไรอะโพสต์อย่างนี้ออกมาทำไมอะ
บอกว่าก็แค่อยากที่จะลงตามเทศกาล
ข้าวโพดบอกว่าอยากมีรักดีกับเขาบ้าง

เออแต่มันยังไม่มีอะแล้วจะให้ทำไง
ใช่ไหมก็จะเป็นเห็น ว่าเป็น คำคมอยู่ในเว็บ อะ จริง
เข้าใจไหมก็เลยเอาลองมาเขียนดู แล้วเป็นอีกปีหนึ่งที่เหงาไหมถามนี้
ไม่ได้ตื่นเต้นกับเทศกาลอะไรพวกนี้หรอกค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดมีแฟนก็บางทีลืมวันเกิดแฟนซะด้วยซ้ำ
จริง อ่านี่เป็นต้นไม่เรื่องปกติ
เราก็ถามบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราไม่มีคู่ใช่ไหม
คนคุยเรื่อยเปื่อยก็มีอยู่ แต่ว่าไม่มีแฟน
มันไม่ใช่ว่ามีแล้วไม่ดีนะก็มีก็ดีนะครับ
เขาก็บอกมาอย่างนี้นะเพราะว่ามันก็ปกติอยู่แล้วนะ
พอมันโตขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เลยวัยหวานแหวว
เข้าใจไหมไอ้เหลืองไห่ดอกไม้อะไรเนี่ยมันก็
คนอย่างต้องมีสิทธิ์มีแฟนเหรอ?

ติดเพื่อนเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบอะไรอย่างนี้

แต่งนะแต่จะแต่งช้ามากแค่นั้นเอง

เขาบอกว่าแม่ไม่โปรงแต่พ่อเป็นคนจีน

แล้วนี่เนี่ยแอบมองฉันตลอดเลยนะ นางคงหิวอะ หรือคิดถึงแม่

ปี้ตอบรับสถานะแฟนกับไฮโซกรเรียบร้อยนะครับนักข่าวไปถามบอกวาเลนไทน์เป็นยังไง
นี้เราโชคดีมากเลย ก็โชคดีจริงเป็นผู้ชายที่เพอร์
ริง perfect ครบเลย วันนั้นเนี่ย มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง

รู้สึกแบบดีกับเขาทุกครั้งเลยเขาขอเป็นแฟนหรือ
ยังริต้าบอกว่าขอแล้วค่ะแล้วเขาก็
ตอบตกลงอืมแล้วก็ยิ้มอ่าเรียกแฟนได้แล้วใช่ไหมริต้าบอกอืมเขินจัง
เออเขินจังว่ะ ให้ของขวัญอะไรวันวาเลนไทน์กับเขาให้ของขวัญค่ะ
ไม่บอกได้ไหมไปถามเขาเองก็เป็นของที่มีความหมายนะฮะ
นักข่าวถามต่อเรียกว่าความรักครั้งนี้ลงตัวมากขึ้น
สำหรับริต้าและริต้ามองว่าเป็นอะไรที่ริต้ารู้สึกลงตัวมากเลยค่ะ
การที่เรามีเวลาค่อยศึกษาดูใจเขาก็เป็นกำลังใจให้ริต้า
ริต้าก็เป็นกำลังใจให้เขามันเป็นอะไรที่ดีค่ะ
แล้วก็ค่อยมาพัฒนากันทีละนิด ภาพวันนั้นคนก็แซวว่าหวานสุดๆเลยใช่ไหม
ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าเขาจะกล้าลงรูปนั้นนะฮะ หลังจากนั้นก็ได้มีการถามต่อนะ
ทางฝั่งเราทำไมไม่ลง ก็เขาลงแล้วก็ไม่อยากเอามาขยี้
อ๋อเหรอเออแน่ทางเขามีถามไหมว่าทำไมไม่ลง
เขาไม่เห็นถามเลยนะคะหรือพูดอะไรก็ที่ทำให้เราไม่สบายใจก็ไม่ได้พูด
กระแสเป็นยังไงบ้างนักข่าวถามเอ่อพอลงภาพไปเนี่ย
อุ๊ยยังค่ะให้เราได้ค่อยคุยกันรู้จักกันไปแบบนี้เรื่อยก่อน
ขอบคุณมากจริงนะคะแฟนพี่ทุกคนที่คอยเชียร์ก็ขอบคุณจริงนะคะ
พี่ก็ให้กำลังใจเราสองคน อ่าโอเค อ่าก็ขอให้ความรักนั้นยืดยาว
อืม ช่วงหน้าลำไยปี๊ดแตก ไอจีปลอมมีคนตามสองแสน
ต้องอ่านนิดนึงนะช่วงหน้านะครับ หนุ่มหนุ่มหนุ่มไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยวกลับมานะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ เชิญครับ
เชิญครับ มันยาว ทำไมเธอไม่ยอมอ่านอะ
เทิงไทยไปแล้วเนี่ยถ้าพูดจะการโดนปลอมไอจีดาราดังเขาก็จะโดนปลอมไอจีกัน
ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งลำไยหายทองคำเนี่ย นางไม่เหมือนคนอื่นเลย
ไอจีปลอมมีคนตามมากกว่าของจริงสิบเท่าตัว

เข้าใจคือของจริงเนี่ยสมมุตินางมีคนตามของจริงเนี่ย
หมื่นแต่ของปลอมไอจีที่นางไม่ได้เล่นเอง
มีคนตามสองแสน

หมื่นนี่อันนี้ของจริงมีอยู่สองหมื่นสองพันนะ

ของปลอมเนี่ยมีรวมแล้วเนี่ย

คือบอกเครียดป่ะเขาบอกลำไยบอกก็นิดนึงอะค่ะ

เขาบอกสงสารคุณดำที่โดนขนเพชรตบหน้า

ตมน้ำตมน้ำหน้าผมชื่นชมมากเลยอะผมอยากจะส่งเงินไปให้ฝากตบอีกข้างได้ไหมแบบตบตบตบอย่างนี้เลยเนี่ย
ฉันอยากจะให้มันมาตบปากเธอจริงๆปากเธอน่ะตบ เนาะวันหลังเอามันมาจัดข่าวใส่ไข่มันตบหน้า จริง แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไง

หน้าอีบ้า จริง อีบ้า มันตกใจ แล้วเนี่ยเป็นคน จริง ๆ ว่าโกรธปะเขาบอกว่า ตัวเองก็ไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าถ้าสมมติมีคนติดตาม สมน้ำหน้า ตบหน้าอย่างนี้เลย เรามันปาก เร็วเร็วเร็ว
ก็น่าจะติดตามในไอจีของเราหรือเฟซบุ๊คเราจะดีกว่าอย่าสวมรอยเลย
ถามว่าน้อยก็นิดนึงนั่นแหละเพราะว่าถ้าสมมุติคนคนเขาชอบเรา
อยากจะติดตามเราก็ไม่อยากจะให้มีคนมาสวมรอยเป็นเราไง
ถ้าชื่นชอบน้องลำไยก็ให้ติดตามน้องด้วยตอนนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
จึงไม่แน่ใจว่าคนที่เขาไปแบบตั้งไอจีเนี่ยวันหนึ่งเขาเกิดไปขายของ
ขายของหรือขายของผิดกฎหมายขึ้นมาในไอจีเสร็จสิเสร็จเพราะว่า
คนตามสองแสนเนี่ยของปลอมของจริงมีคนตามอยู่สองหมื่น
เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ก็ที่ฉันเพิ่งเกิดมา

ที่ของปลอมมันลงรูปเยอะลงนู่นนี่นั่นเคลื่อนไหวตลอดไง
เขาเป็นแฟนคลับหรือเปล่าเขาเลยไปลงให้หรือเปล่า
เขาบอกว่า จริงเหรอ สิบอันเลยนะของปลอมเนี่ย

เพราะตอนนี้ของปลอมเยอะมากเขาบอกนางตัวเองก็ยังก็ไม่รู้เหมือนกันอันไหน
หาวแล้วเลอเสร็จก็หาวแล้วจะนอนแล้วเอา ครบรถแล้ว

แหวนก็เรียกได้ว่ามีคนตั้งกระทู้ขึ้นมากันเลยทีเดียวนะคะ
ภายในเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นซึ่งเป็นปริญญาโทด้วยนะฮะ
โดยกระทู้ดังกล่าวนะทำให้สาวแหวนเนี่ยต้องต้องโกหกว่าต้อง

ไปนั่งเรียนที่มหาวิทยาลัยไม่ถึงยี่สิบห้าวันที่เหลือเรียนผ่านออนไลน์
ก็โดยดังกล่าวนี้แค่มีเงินใครก็สมัครเรียนได้เท่านั้นนะคะ
แค่นั้นเองเรื่องของเรื่องเข้าใจคำนี้ไหม
โอเคนะครับอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเร็วเลยนะคุณเลแมคโดนัลนะครับ
ตอนนี้แฟนท้องแล้วแล้วก็บอกว่าได้ลูกชายด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ
เชื่อไหมว่าลูกชายของคุณเลเนี่ยนะฮะคือคุณเลเป็นเพื่อนสนิทคุณชาคริส
ลูกชายเขาได้เลิกเกิดวันเดียวกับคุณชาคริส
นั่นน่ะคือวันที่ยี่สิบห้ามิถุนา ได้เลิกเกิดวันเดียวกันเลย
วันเดียวกับคุณชาคริสเลยเป็นวันเกิดคุณชาคริสคือวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนา
ลูกชายคุณเลก็จะเกิดวันนั้นด้วยตามเลิกจะต้องเกิดวันนั้น
เมียก็ท้องอยู่ คุณเลก็มีลูกเลย แต่มีเมีย

คุณก็ต้องมีเมียเพื่อวงตระกูลคุณก็ต้องมีเมียสักคนนึงแต่งงานมีเมียแล้วก็มีลูกซะ
เธอน่ะมีเมียแต่อย่าไปมีผัวหรือกันนึกออกป่ะระวังตัวเองเถอะ
ผมไม่ระวังผมว่าผมขอสักวันคุณต้องกลายเป็นผู้ชาย
แล้วคุณจะต้องมีเมีย แล้วคุณต้องได้เสพสมกับเมียคุณ
สรุปแล้วได้ลูกชายลูกสาวอะ ลูกชาย
แต่เขาบอกว่าเขาบอกเขาไม่เลือกเพศด้วยคือเพราะว่าคือเดี๋ยวเขาเลือกเอง
หมายถึงว่าไอ้คิดไอ้คุณชาคิดก็ได้ลูกชายไอ้เลก็ได้คุณชิงคุณ คุณเลก็ได้ลูกชายไอ้คิดก็ได้ลูกชายด้วย คุณเล
ใช่ เออ อ๋อเหรอ ลูกชายทั้งคู่วันเกิดวันเดียวกัน
ใช่วันเกิดชาคริสนะก็จะเป็นวันเกิดของลูกเล

ใช่ กำหนดแล้วไงกำหนด กำหนดมาแต่ว่าถ้าเกิดคลอดก่อนกำหนดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่กำหนด

ห้ามิถุนาที่หมอ แปลกเนอะ

คุณน่ะแปลกกว่า คุณ ไม่คุณมีเพื่อนกับเขาไหม
น่ะมีเพื่อนที่แบบว่าเป็นอย่างนี้กับเขาบ้างไหมฮะ คุณมีบ้างไหม คุณ ขอให้คุณได้เสพสมกับผู้หญิง ลาดีกว่าไหม ไม่มีทาง แล้ว แล้วเนี่ย เหรอ แล้วจะดีไหม ดีคุณจะได้มีเมีย คุณจะได้มีลูก